ข่าว

สดใหม่

หมดกันสักทีมกราที่ยาวนาน
รู้สึกว่ายาวนานใช่ไหมคะ มกราที่ยาวนาน นะฮะแองจี้เอามาให้เธอ ครับผม

ทำไมเหลือแค่สองซอง โอ้เอามาให้ต้องสี่ซองเลยเหรอ
ไม่ให้หนูสองซ่องไงเดี๋ยวนะก็ให้เด็ก
ต้องไปรับจากแม่เอง โอ้ฝากขอบคุณคุณนะเออ
เจ้านายด้วยนะฮะเจ้านายฝาก คุณนิดฟัง ให้อ่างเปล่า ขอบคุณค่ะ
คุณนิดฝากอังเปล่ามาให้ขอให้คุณนิดมีความสุขมาก
ให้ใช้งานพวกเรานานนานไปอีกนานนานหนุ่มแม้หนุ่มจะบอกว่า
ฉันขนหน้าแข้งเต็มท้อง แต่ไม่เป็นไรหรอกฮะ

แม่ รับตังค่ะ อ๋อ นี่อ่างเปาโตไกนะ
คุ้มแล้วไปเช่าชุดมา อ่าฮะ

เมื่อก่อนเราตอนเราเด็กเข้ามาใหม่

สมัยตอนเด็กถ้าเป็นตรุษจีน
โอ้โหอยากจะไปรวมญาติเราจะต้องไปหาญาติพี่น้อง

วันนี้แต่งงานแล้วต้องไปแจกหลานแทนแล้วค่ะ

เราเนี่ยให้ผู้ใหญ่ได้ไหมสำหรับแตะเอียมดดำ
คนที่อายุมากกว่าแต่บางทีแบบว่าทำงานด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้
วันนี้จริงเราควรจะต้องเฮง

ที่ไหว้เทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยเมื่อคืนนี้
เจชายมาผัดกิน
ก็ผัดเป็นวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย ให้ผัดกิน อ่าใช่ อ่า
เช้าฉันก็ยังไม่เห็นได้กินข้าวของไหว้เทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะ
เอ๊ะก่อนออกไปทำงานก็ยังไม่เห็นได้กินของเทพเจ้า
หยวนทำไมนางลุ้นหวยก่อน

สี่โมงปุ๊บหยวนหยวนได้หรือเปล่าอ๋อไม่ถูกหรอกอ๋อไม่ถูกไงเออเธอเดี๋ยวฉันให้เลย
ซึ่งวันที่เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดครับแล้วก็เลขท้ายสามตัวเนี่ยห้าศูนย์เก้าแล้วก็สี่แปดห้า เลขท้ายสองตัวได้แก่สามศูนย์ นะเลขหน้าสามตัว ครับ ฮะ
เริ่มต้นปีตุดจีนมาแบบนี้นะคะ
ต้องบอกเลยว่านายกเองก็มีการอวยพรค่ะ
บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ

บอกว่าประเทศไทยตอนนี้อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่
ดังนั้นก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลต่างต้องให้ความสำคัญ
ตรุษจีนแบบนี้โดยส่วนใหญ่หลายคนก็จะเป็นการรวมตัวของญาติพี่น้อง
มีการไหว้เจ้าบ้างพบปะพูดคุยเจอกันอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็อาจจะต้องแบบสวมหน้ากากอนามัยยังต้องป้องกันกันอยู่
เว้นระยะห่างแล้วก็หมั่นล้างมือกันด้วยนะคะ
หรือว่าการพบปะสังสรรค์กันด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ดี
เพราะว่าถ้าตรุษจีนอย่างนี้ส่วนใหญ่หลายครอบครัวก็จะรวมตัวกันทานอาหาร
บางทีการทานอาหารร่วมกันตอนนี้ ก็อาจจะแบบว่าต้องระมัดระวังนิดนึง
เพราะว่าสายพันธุมิครอนเองสามารถติดเชื้อได้ค่อนข้างง่าย
ก็เลยอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของการรับแล้วก็การแพร่เชื้อในช่วงนี้
อย่างที่ประเทศจีนเองอะค่ะตรุษจีนปีนี้ต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ย
เมืองจีนเขาก็จะแบบออกไปเที่ยวใช่ไหมคะ
รับประทานอาหารกันนอกบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างคนจีนเอง
ตรุษจีนปรากฏว่าสั่งอาหารมาทานที่บ้านกันซะส่วนใหญ่
เขาก็จะไม่ได้ออกไปทานที่ร้านอาหาร
ออเดอร์แน่นเลยนะคะแต่ว่าในร้านเนี่ยคนจะไม่ได้ไปนั่งทานกันเยอะเท่าไหร่

เองใช่เขาก็ป้องกันกัน
มีแบบเทศกาลเฉลิมฉลองที่เมืองจีนนี่คือใหญ่โตมาก

อย่างที่บอกตุ๊ดจีนให้ความสำคัญกับตุ๊ดจีนกันพอสมควร

ราะว่าหยุดนานแล้วก็เที่ยวกันแบบจริงจังมากทีเดียว

เป็นเทศกาลใหญ่เป็นเทศกาลประจำปีของเขาเลย
ใช่ก็เหมือนสงกรานแต่ว่าของเขานี่เวลาเขาหยุดกันทีนึง
คือแบบเนี่ยอย่างสมมุติตอนนี้ค่ะบางทีหยุดไปถึงกลางเดือนเลย
พวกโรงงานใหญ่อย่างนี้โรงงานใหญ่ทำธุรกิจ
หยุดเลยยาวไปเลย แต่หลังจากนี้ก็ทำงานกันหนักเลยนะ
เพราะตรุษจีนคนจะรอกันบอกว่ากลับบ้านไปด้วยแล้วก็เฉลิมฉลอง
เพราะเขาต้องเดินทางกันด้วยเมืองจีนมันใหญ่ถูกต้องไหมล่ะ
มันไม่ใช่แบบเหมือนเมืองไทยของเราเขาบอกเมื่อก่อนนะ
ถ้าสมมุติคนเดินทางในประเทศจีนที่ก็เดินทางเป็นเดือนแล้ว
ถ้ามุติเดินทางเท้า ถูกค่ะแล้วถ้าเป็นรถก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนส่วนใหญ่ที่มาทำงานในเมืองหลวงเนี่ยก็จะเป็นคนในจังหวัดต่าง
เดินทางก็ใช้ประมาณหนึ่งวันเวลากลับ หนึ่งวันไปกลับก็สองวันแล้ว
ถ้าสมมุติเครื่องบินอาจจะเร็วหน่อยแต่ถ้าเดินทางโดยรถออกแต่ละเมืองเนี่ยไกลกัน ไกลค่ะพี่หนึ่ง
กว่านักท่องเที่ยวจะเริ่มเข้ามาก็น่าจะสักประมาณแบบเกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะเปิดลงทะเบียนวันนี้หนึ่งกุมภาครับผม
ส่วนใครที่คนละครึ่งก็อย่าลืมนะคะยืนยันสิทธิ์ตัวเองด้วยวันนี้
สำหรับใครที่แบบว่ามีสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้ว
ลงทะเบียนยืนยันตัวตนวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันนี้
ส่วนใครที่ยังไม่มีก็เดี๋ยวไปลงอีกทีนึง
คือวันที่สิบกุมภาพันธ์เริ่มใช้ได้สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ยอดของผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ ลดลงจากช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน วันนี้เนี่ยลงมาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบสองรายด้วยกัน
ทีนี้เรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี
หลายคนก็เอ๊ะกำลังตั้งข้อสงสัยว่าเราจะให้บุตรหลานเราฉีดดีไหม

จริงต้องบอกว่าตอนนี้เขากำลังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เพราะว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่หรือว่าเด็กโตค่ะ

ก็จะเริ่มมีการฉีดวัคซีนกันไปค่อนข้างเยอะแล้วถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ในกลุ่มของเด็กวัยห้าถึงสิบเอ็ดปีกำลังเริ่มมีการฉีด
เขาบอกว่าระยะเวลาเฉลี่ยที่ผู้ติดเชื้อคนนึง
จะพาให้อีกคนนึงติดเชื้อได้
เรียกว่าระยะเวลาเฉลี่ยถ้าเป็นโอมิครอน
มันสั้นกว่าเดลต้าร้อยละสามสิบสามเลยนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเหตุจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีน

แล้วก็ความเป็นไปได้ของการติดเชื้อ
สูงกว่าเดลต้าสองเท่าค่ะ
แล้วก็ยังพบว่าสายพันธุมิคอนนั้น
สามารถหลบกลไกภูมิคุ้มกันได้เก่งขึ้นด้วย
ก็ทำให้บางคนเนี่ยมันมีการติดเชื้อซ้ำ

ดังนั้นหมายความว่าโอมิครอนแพร่กระจายง่าย
กระทบกับคนจำนวนมากกว่าเดิม
ยิ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ปิดอยู่ในห้องที่ปิด
โอมิคอนสามารถที่จะแพร่กระจายได้แบบเร็วมาก
แสดงว่ากับท่อท่อองค์ท่อแอร์ก็ได้หมด อะก็อย่างที่เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ใช่
แบงค์ทิติอย่างนี้ติดไปแล้วรอบนึง

คุณทักษิณเนี่ยถือว่าตกติดติดรอบสอง
แต่เขาบอกว่าโอเคล่ะมันไม่หนักหนาเท่าครั้งแรก

คือตอนนี้จริงต้องบอกว่าติดเร็วแต่ว่าอัตราการป่วยหนักน้อยลง
ดังนั้นนี่ก็คือเขาก็บอกว่าการฉีดวัคซีนมันเป็นการป้องกัน
แล้วก็การแบบลดการแพร่กระจายเชื้อให้กับคนอื่น
เพราะสมมุติว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยจริงเราเห็นในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีโอกาสที่จะติดเชื้อมากขึ้นเยอะด้วย
เห็นป่วยแบบเข้าโรงพยาบาลอาจจะด้วยจากการเป็นโควิด
รวมไปถึงเป็นโรคอื่นรวมอยู่ด้วยอย่างนี้
ต้องเข้าโรงพยาบาลดังนั้นเนี่ยเรื่องของวัคซีนก็เลยเหมือนว่า
เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ยืนยันออกมาว่า
ตอนนี้ของประเทศไทยเองเรามีไฟเซอร์

ตอนนี้กำลังรอวัคซีนเชื้อตาย
ว่าจะสามารถฉีดให้กับเด็กเล็กได้ไหมนะคะ

อันนี้ในประเทศจีนมีการฉีดแล้วค่ะ

อยยังไม่ได้ตอบออกมาว่า

ปกติเราจะได้ยินแต่ข่าวว่าเฮ้ย
ผู้หญิงโดนทำร้าย

ถ้าสมมุติคุณเห็นคลิปจากกล้องหน้ารถเขาเนี่ย

คลิปที่คนพูดถึงกันเยอะจากกรณีที่
ญาติของนายอภิชาติหรือเสียกล้อง

โห ปล่อยมันปล่อยมัน ดูดิ

โดดลงแล้วก็ผู้หญิงคนนี้

เดี๋ยวต้องลองฟังเสียงเพราะเสียงในกล้องรถที่จอดด้านหลังอันนี้

เสียกล้องนี่อายุเพิ่งสามสิบเก้าเมจ๋า
จะเป็นเจ้าของร้านเก่าลักชื่อดังที่จังหวัด กาญจนบุรี ปล่อยมัน ปล่อยมัน
เอาง่ายที่คุณเห็นเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาฮะ
เสียชีวิตเลยเหรอมด เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาเหตุเกิดจากอะไร ประมาณน้ำ
หลังจากตกจากรถกระบะป้ายแดงซึ่งมีน้องแหม่มเนี่ย

โดยญาติของเสียกล้องเนี่ยเฮ้ยมันไม่พอใจอะ
เมื่อเห็นคลิปกล้องหน้ารถเปิดเผยให้พฤติกรรมของผู้หญิงสาวคนนี้

หลังจากตกจากรถเราไปฟังคลิปกันสักนิดนึงฮะ
พี่แล้วทำพิษมึงยังมันลอยน้ำลอยตาอยู่เลย ปล่อยมันปล่อยมัน

ไปดูไม่ต้องสนใจอย่าไปไปนู่นเลย

ขึ้นรถ กระโดดลงมาล่นลงมาแรงไหม ก็ไม่

ขึ้นรถมันโดดเอง

ถ้า ในวันนั้นในเวลานั้นเนี่ย

ไปช่วยเนี่ยน้องชายเขาก็จะไม่เสียชีวิต

นี่ไงไอ้กล้องมันหล่นมันไม่ตาย
นะครับปรากฏล่าสุด

เขาเดินทางไปพบกับผู้กำกับการ
สพท่าม่วงเพื่อพูดคุย

คดีนี้ตั้งแต่หลังจากเกิดเหตุมา
ทางตำรวจไม่ได้รับแจ้งความใดมาเลย

วันที่ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งนางสาวแหม่มนั่นแหละเป็นคนเข้ามาแจ้ง

รับรองการเสียชีวิตของเสียกล้อง

อืม อะเริ่ม
อ่าฮะ เริ่มมีนัยยะเริ่มมีนัยยะ อ่า คือจะเอา เอาเอาเอกสารนะ ไป

จนทราบถึงความไม่ชอบมาพากลกับคดีนี้ครับ
จึงได้ทำการส่งศพของเสียกล้องเนี่ยไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ขนาดนี้ก็อยู่ในระหว่างรอผลชนสูตรอย่างละเอียด
พร้อมกันนี้ก็ได้เตรียมเรียกนางสาวแหม่มแล้วก็น้องชาย
ที่บอกปล่อยมันปล่อยมันนั่นน่ะน่าจะเป็นน้องชาย
ไปให้ปากคำถึง กรณีที่เกิดขึ้นนี้ฮะ
เบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาตรวจสอบ กล้องวิดีโอคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะครับ
เพื่อดูว่าการกระทำของนางสาวแหม่มแล้วก็น้องชายเนี่ย มันมีความผิดหรือเปล่า

คือจริงก่อนหน้านี้ทีแรกเลยเนี่ยเขาไม่ได้มีกล้องวงจรปิดภาพอันนี้ออกมา
คือตัวแหม่มเนี่ยคุณแหม่มเนี่ยกับตัวน้องชายเขาเนี่ยไม่ได้เอาภาพนี้ออกมา
แล้วเขาก็เหมือนมีเอาการเอาคลิปนี้ไปที่ร้าน
แล้วก็มีการเหมือนตัดต่อหรือเอาบางช่วงบางตอนมา
ทีนี้ทางร้านเองเขารู้จักกับเสียกล้อง
เขาก็เลยมีการเอาคลิปนี้ออกมาเพราะจริงก่อนหน้านี้ครั้งแรกเลยเนี่ยคุณแหม่มเขาไม่ได้พูดแบบนั้น
หมายถึงเขาเหมือนมันให้การปฏิเสธว่าเขาลงมาแล้วแล้วเขามาดูแล้วนู่นนี่นั่น

คำถามวันนี้ก็ถามทำไมน้องชายต้องขับรถตามหนึ่งแล้ว สองตอนที่คนเขากระโดดมาเราจิตใจกันอะเป็นคนรักกันเป็นแฟน อะเป็นคนสนิทสนมกันอะแม้ไม่ใช่เมียหลวงอะอะ มันก็ต้องช่วยในหลัก แล้วที่ปล่อยมันปล่อยมันมันกระโดดลงมาเองอะคนรู้จักยังไงก็ต้องช่วยมด อืมถูก ต้อง อืม

คือตอนแรกเหมือนดูจากจริงในคลิปถ้าฟังเสียงคุณแหม่มเขาพูดด้วยนะคะบอกให้ลุก
แล้วก็ถามน้องคนข้างหลังว่าเนี่ยเขาหล่นกระแทกลงไปแรงหรือเปล่า
มีการถามอะไรประมาณนี้แต่ตัวน้องชายเขาบอกว่าไปเลยไม่เป็นไร

คือเหมือนแบบว่า แกล้งอะเหมือนแกล้งเนี่ยแกล้งแกล้งทำเป็นไม่ลุก แกล้งทำเป็นไม่ขยับจริงๆไม่เป็นอะไร หรอกไป เถอะ อ๋อ อะฮะ อืม ครับ ไม่ต้องไป สนใจอืม อื

มันโดดเองไปมันไม่ต้องไปดู ไปดูเลย น่าจะกระแทก น่าจะกระแทกเพราะลงมานั้นศีรษะน่าจะลงก่อน ไปดูไม่ต้องสนใจอย่าไปไปดูเลย

คือตอนนี้มันก็เลยมีการตั้งข้อ สงสัย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ๊ะ ทำไมเหมือน เหมือนศีรษะเนี่ยมีการกระทบกระเทือนเหมือนจะหลายครั้งก็ ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ แท้เลยให้มันนอนตรงนั้นแหละจัดฉากหรือเปล่า
แต่อันนี้คือถ้ากระแทกลงมาจริงมันก็น่าจะแบบไม่กี่ครั้งหรือเปล่า
ดังนั้นเลยต้องมีการส่งศพไปชนะสูตรอีกทีว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีการทำร้ายร่างกายอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เพราะจริงแล้วเนี่ยคือตัวเสียกล้องกับตัวภรรยาภรรยาที่เราเห็นเมื่อกี้คือท้องอยู่นะคะ
เดือนไปที่คลินิกแล้วปรากฏว่าเขามีปากเสียงทะเลาะอะไรกันเนี่ยเขาก็เลยแยกออกไป
ด้วยนะครับผมนะฮะแต่ยังไงแล้วหล่นลงมาในอันดับแรกก็ต้องช่วย
ฐานะเราไม่รู้หรอกแต่คุณเป็นเพื่อนสนิทเป็นอะไรสนิท
อย่างเงี้ได้เหรออืมปล่อยมันปล่อยมันครับมันกระโดดลงมาเองอืม
เออ แล้วทำไมต้องขับรถตามกัน นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือน้องชายอาจจะเป็นห่วงแฟน
อาจจะมีปากเสียงกันก่อนพี่ชาวว่านะสันนิษฐานนะอาจจะมีปากเสียงกันมาก่อน
แล้วก็ขอไปเคลียร์กันก็อาจจะเคลียร์กันในรถเสร็จแล้วก็น้องชายเป็นห่วง
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงฮะนะครับก็เลยได้คลิปแบบนี้มา
แต่ก็มีคลิปยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดนลบไปแล้ว โดนลบไป
ต่อเอาไปตัดต่อ ตัดบางช่วงบางตอนออกไป ถูกต้องนะครับ
นะฮะบังเอิญคนที่ตัดคลิปเป็นเพื่อนของกล้องพอดีด้วย
รู้จักกับเสียกล้อง ความบังเอิญมันไม่มีสักอย่างเห็นไหมตอนนี้
ใช่ แต่วันนี้อีกเรื่องหนึ่งทำให้เรารู้ว่าเดี๋ยวนี้ป่ามีเสือโครงเยอะเนอะ
ใช่ครับนะฮะป่าสมบูรณ์มากตอนนี้ฮะมาถึงเรื่องนี้กันครับ
หนุ่มเล่านาทีโดนเสือโคร่งสองตัววิ่งไล่ครับหนำซ้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ขวางทางครับเป็นตัวที่สามฮะ ก็ไปฆ่าเขาด้วยไม่ใช่เหรอ
ฝืนใจดิ้นสู้ครับมดยังดีมีกอไผ่ช่วยชีวิตเขานะครับผมนะฮะ
ไม่ตายนะฮะจากกรณีที่ในหวานครับชาวกะเหรี่ยงวัย สี่สิบหก ปี
ถูกเสือโค้งทำร้ายบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ถูกนำตัวส่ง
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อนส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ อ่า หนนะครับผมหน
หนพยุหเสนานะครับหนพลพยุหเสนา
เนื่องจากมีอุปกรณ์เนี่ยทางการแพทย์ที่พร้อมกว่านะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะแพทย์ผู้รักษาเนี่ย
ได้อนุญาตให้ในหวานเนี่ยนะครับออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เนื่องจากอาการดีขึ้นตามลำดับและได้นัดให้มาพบหมอนะครับ
เพื่อตรวจอาการอีกครั้งในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ
ทางด้านในหวานนะฮะเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตนเนี่ยออกจากหมู่บ้านเพื่อไปดูควายที่เลี้ยงเอาไว้ครับ
พร้อมกับสุนัขอีกสามตัวไปด้วยกันระหว่างเดินทางกลับบ้านเนี่ย
ตนจึงรีบวิ่งหนีแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยกลับมีเสือโคร่งไม่ทราบเพศ
ตัวยาวประมาณแปดศอกอีกหนึ่งตัวยืนขวางอยู่ทางด้านหน้า
จากนั้นเนี่ยเสือตัวดังกล่าวก็ได้กระโจนเข้าทำร้ายอย่างรวดเร็วครับ
ตนก็พยายามใช้หมัดชกเสืออย่างแรงนี่เอาหมัดชกกับเสือเลยนะฮะ
สุดยอดจนทำให้กระดูกข้อมือหักครับ
ก่อนจะฝืนใจวิ่งหนีขึ้นไปหลบอยู่บนกอไผ่ฮะ

ซึ่งรอดครับผมซึ่งบาดแผลตามร่างกายเนี่ยรอยมีรอยเขี้ยวเสือกัดประมาณยี่สิบแผล
โดยเฉพาะที่ฝ่ามือทั้งสองข้างถูกเสือกัดจนทะลุรวมทั้งลำคอและตามร่างกาย
ส่วนปากถูกเสือกัดจนฟันหักนะฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยบาดเป็นบาดแผลนะครับ
ของเล็บเสือส่วนค่ารักษาทราบว่าต้องจ่ายให้กับโรงพยาบาลทองผาภูมิประมาณ แปดพัน กว่าบาท

ผหนอีกประมาณหนึ่งหมื่นหกพันบาท
เรื่องต้นทางกรมอุทยานได้มอบเงินช่วยเหลือมาแล้ว

ไม่ใช่แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนไปเคยไปฆ่าเสือ เขาว่าอย่างนั้น คือตอนแรกอะเข้าเสือแล้วเหมือนวันนี้อ่านฟังข่าวอยู่เหมือนจะถลกหนังเคยเคยฆ่าเสือแล้วไอ้เสือตัวเนี้ยมัน ใช่เหมือนเขา เข้าป่า
กลับมาล้างแค้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถูกต้องนะฮะและที่สำคัญ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาพาสุนัขเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เสือเขาเห็นเนี่ยเขาก็ต้องไปปกป้องบริเวณอาณาเขตของเขา
แล้วค่อยกระโจนใส่ดูโชคดีที่ยังไม่เสียชีวิตนะฮะ

เสือสามตัวเธอเธอคิดดูว่าตอนนี้แสดงว่าเสือมันมีเยอะนะใช่
ฟังข่าวนี้จะเป็นลมไหมฮะขออนุญาตแป๊บนึงฮะ
ต้องดมยาดมเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับพวกเสี่ยงเพลอิ้วฮะ
ต้องเซียงเพียวอิ้วด้วยนะ ใช่เมื่อกี้ทาก่อนอ่านข่าวไปแล้วเข้าตาน้ำตาไหลเลยครับเนี่ย
นะครับผมอ่านเหลือบตาข้างหนึ่งอ่านนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ แต่ตัวนี้มันดีจริงเนาะ
ดีมากฮะ เวลาปวดคอปวดอะไรอย่างนี้เออ
มันจะช่วยได้เยอะจริง มันสดชื่นหายจงหายใจช่วงนี้ ถูกต้อง ใช่
ครับหอมแล้วเย็นเห็นลำยองน้ำตาไหลข้างเลยครับ หวาน โอ้โห
ก็พี่เล่นป้ายซะตรงนี้เปียกหมดเลย
จริงใช้นิดเดียวก็แฮปปี้แล้ว
จี้บอกว่าทาให้หน่อยเราก็ทาอัดให้เต็มที่ครับ

ตอนแรกอะเหมือนกับคนนี้เคยไปฆ่าฆ่าเสือแล้ว
ตัวเหมือนก็จะเคยไปถลกหนังเสือเขาด้วย
เคยโดนดำเนินคดีแล้วไอ้ตัวนี้เหมือนกลับมา

มือมีดเขาเปิดปมแค้นคือมีการไปแทงญาติตัวเองเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเป็นกรณีของที่นายสุทนอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาใช้มีดปลายแหลมแทงนายวินยูอายุสามสิบห้าปีนะคะ
จนเสียชีวิตอยู่ริมถนนบริเวณท้ายหมู่บ้านดงเข็กตำบลท่าสาราจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกรัตนทัศน์ศรีศรีพลนะคะก็มีการนำตัวนายสุทนเนี่ย
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้อาวุธมีดพกแทงนายวินยูเสียชีวิตมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ก็นายสุทนเขาบอกว่าตนกับผู้ตายเนี่ยมีเรื่องขัดแย้งกันมา สามถึงสี่ เดือนแล้ว
หลังจากที่ผู้ตายย้ายออกมาอาศัยอยู่ที่บ้านของนางทองใบนางทองใบก็เป็นคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
จากนั้นเนี่ยผู้ตายก็มักจะมาหาเรื่องตัวเองแล้วก็ด่าทอบุพการีของตน
ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเก็บกฎมาตลอด
กระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้ตายขับรถจักรยานยนต์มาที่บ้าน
แล้วก็ลงจากรถเข้ามาชกหน้าตัวเองในขณะที่กำลังนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน
จึงเกิดการต่อสู้กันก่อนที่จะใช้มีดพับที่พกติดตัวไว้
แทงใส่ผู้ตายซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นตนอยากจะขอโทษแม่ของผู้ตาย
แต่ว่าไม่ขออโหสิกรรมหรือขอโทษผู้ตายเพราะว่าผู้ตายเนี่ยดูถูกดูหมินตนมานานแล้ว
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดขอนแก่นในวันที่สองกุมภาพันธ์ค่ะ
โดยหลังจากสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ยผู้ต้องหาได้ปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จากว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย แต่ไปฆ่าเขานะ
คือโกรธกันจากการที่แบบว่าถูกแบบพูดดูถูกพูดดูหมิน
พูดว่าบุพการีเก็บความรู้สึกนั้นไว้
แล้วปรากฏว่าไปเอามีดแทงเขาเสียชีวิตอะคุณ
กลายเป็นว่าคุณต้องถูกจับนะคะติดคุกค่ะ
เพราะว่าคุณฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอันนี้
กำลังจะรีบวิ่งกลับไปที่บ้านด้วยนะพี่
ปรากฏว่ายังไปไม่ทันถึงบ้านเสียชีวิตก่อนเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว

คนละข่าวใช่ไหมคะเสือเพราะเสือก่อนหน้านี้เป็นอีกกรณีหนึ่ง
ใช่อันนี้คือแบบว่าเขาอยู่ตามตะเข็บชายแดน อันนี้เรื่องนี้ก่อน ครับ

แต่เรื่องเสือนี่คือเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบแปดมกราที่ผ่านมา
ปีหกสองหกสี่เออหกห้าเนี่ยมด

ใช่แต่ก็เสือนี่ที่เขาเจอนี่คือ
มันออกมาสองคนแต่อันนี้เด็ดกว่าคือไปถลกหนังเขาเลย

เข้ามาทำร้าย อ่าฮะ อันนี้คือคนละข่าวกันแล้ว อ่าฮะแสดงว่าที่เหมือนกันที่ทองผาภูมิเหมือนกัน
ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ด้วยความที่หลายที่เขาปิดอุทยานบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ
ท่องเที่ยวก็ไม่ได้เข้าไปรบกวนน้องสัตว์ป่าทั้งหลาย
เขาก็ยังแบบมีการใช้ชีวิตของเขา
แต่บางกรณีที่เราเห็นบางทีสัตว์ป่าก็ลงมาในพื้นที่ของคน
เหมือนกับคนไปสร้างบ้านไปบุกรุกที่เขา
บางทีเขาก็ลงมาหากินตามปกติของเขา

ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ของเขาอยู่แล้วอย่างนี้
วันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงกันก็เกี่ยวกับพ่อหมอกระต่ายเนี่ย
วันนี้เขาไปให้ข้อมูลนะฮะหมอกระต่ายแล้วก็แจ้งความแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายนรวิทย์เนี่ยนะครับ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่านายแพทย์อนิรุธสุภวัฒน์จริยากุลเนี่ย

เขามาพบกับพนักงานสอบสวนที่สอนอพญาไทย
วันนี้ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับหมอกระต่ายแล้วก็ประวัติครอบครัวฮะ
ส่วนสิบตำรวจตีนรวิทย์เนี่ยก็ได้รับทราบข้อเพิ่มเติมอีกสองข้อหา
ตอนนี้ถ้ารวมกับของเดิมเจ็ดข้อหาก็จะรวมแล้วเป็นเก้าข้อหานะครับ
ประกอบไปด้วยหนึ่งขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ความผิดตามพรบจราจรทางบกฐานนำรถไม่ติดทะเบียนแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยนะฮะ
ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย สี่ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทาง
หรือเอาง่ายไม่หยุดรถให้คนข้ามมาแหละครับผมห้า
พรบรถยนต์ข้อห้ามฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปี
ไม่จัดให้รถให้ทางเดินรถเนี่ยมีส่วนควบที่ครบถ้วนตามกฎหมายแล้วก็ใช้การดี
ไม่จัดให้มีการประกันภัยตามตามกฎหมายนะครับ
ฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นและ
ขับรถเร็วเกินกำหนดคาดว่าจะส่งให้อายการเนี่ยวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้
ขณะเดียวกันรองประหลัดกรุงเทพมหานครนายชาตรีวัฒนเข
เปิดเผยว่าสำนักการจราจรและขนส่งได้ดำเนินการติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบเตือน
แล้วก็สัญญาณไฟจราจรนะฮะกดปุ่มเพิ่มอีกหนึ่งร้อยแห่ง
ตอนนี้ก็คือก็มีการเรียกได้ว่ามีการคิดเกี่ยวกับทางม้าลายเอ่ย
เกี่ยวกับความปลอดภัยเอ่ย ถูกต้องมีการสร้างเพิ่มมากขึ้นเยอะ
หรือแม้กระทั่งเขามีความคิดกันถึงขนาดว่าเฮ้ยหรือทางม้าลายมันจะต้องทำเป็นสามมิติหรือเปล่าวะ
ทรีดีหรือเปล่าวะเนาะแต่ก็มันก็เกิดความสูญเสียกันแล้วล่ะ
ตอนนี้มีการเพิ่มกันมามากมายซึ่งวันนี้สำนักการจราจรและขนส่งเนี่ยก็ได้ปรับปรุงนะฮะ
กายภาพบริเวณก่อถึงทางข้ามเพื่อสร้างความตระหนักตักเตือน
ให้ผู้ที่ใช้ยานพาหนะผ่านบริเวณทางข้ามเนี่ยจะรอความเร็วแล้วก็หยุดยานพาหนะให้คนเดินข้ามด้วยด้วย

อย่างที่ก่อนถึงทางม้าลายแล้วมันมีแบบคล้ายเป็นคลื่นเนี่ยอันนี้พี่เช้าเห็นด้วยนะ
แล้วก็รู้สึกเวลาที่เราขับรถมาแล้วเราเจอแบบตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึก
มันจะทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยชะงักขึ้นมาแล้วก็เหยียบเบรก
แล้วก็ทำให้ชะลอความเร็วได้ตั้งแต่เนิ่นเลยอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผม
อยากให้ทำกันเยอะนะฮะ อย่างหน้าตึกแกไม่เขามาเพิ่มเติมอย่างคุณแม่
แล้วก็ทำสีเข้มขึ้นอืมแต่วันนี้อ๋อมันมีกลุ่มปุ่มนั้นแล้ว
ตั้งแต่มีข่าวหมอกระต่ายเนี่ยหลายคนก็เริ่มมีแต่ขอให้มันระยะยาว
ครั้งที่แล้วตอนแกมมี่ก็จะแบบเป็นจิตใต้สำนึกในช่วงระยะเวลาสั้น
แต่ถ้าระยะยาวมันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เร่งรีบ

พักโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ สักครู่เดียวครับ ดีนี่ผลิตภัณฑ์ประพัน
สูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโมไมล์
เอาล่ะ แน่นอนตอนนี้ คนกินเริ่มกลับมากินบุฟเฟ่ต์กันแล้วเนาะ ครับผม ฮะ อ่

ร้านบุฟเฟ่ที่ต้องบอกว่าเป็นที่ยอดฮิตที่คนอยากไปทานเลยล่ะ
ต้องเป็นบทสรุปสุดท้ายเลย

ห้าสิบ สามสิบถึงห้าสิบบาท ใช่ไหม
ใช่พี่สั่งมากินบ้านก็บวกห้าสิบบาท
คือวันนี้แต่ถ้าสมมุติมีข่าวอีกข่าว

เขาโพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ฮะ

ลูกค้าลูกท่านไม่น่ารักกับเรา

ไม่ใช่แป๊บปีนไปปีนมา
ทางซ้ายก็มีโต๊ะลูกค้า
มองตากันถลนเลยเออทำยังไงกันว่ามันปีนอะ

แม่งใจเราก็อยากเอาไม้ตี

คำถามคือบางทีเราย่างอยู่ถ้าเกิด

ไม่หรอกหลายคนเวลาไปกินบุฟเฟ่ปกติมันมีเวลา
เราก็ต้องมีเวลาในการทานของเราถูกไหม
แต่ในขณะที่บางทีถ้าสมมุติเราทาน
ข้างก็คือปีนข้ามมาหาเราบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
มันก็อาจจะทำให้รบกวนการรับประทานอาหาร

เพราะเขาก็ต้องเอาลูกเขาออกมาด้วยถูกต้องป่ะ
แต่คำถามคนบอกเฮ้ยถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้

คอบุฟเฟ่แองจี้เคยเจอไหม
เจอสิคุณแม่ แต่หนูเป็นนี่ไงแนวนางงามแล้วก็อ่า

เด็กมันไม่ได้มีเงินเลี้ยงจะจ้างพี่เลี้ยง

แต่วันนี้เอาจริงเราก็เข้าใจคุณเหมือนกัน

โดยเฉพาะเกี่ยวกับหมูกระทะปิ้งย่างเงี้ย อืม

กระเทยเกิดไปปิ้งไปปิ้งมาแล้วนะ

ต้มอะเพราะเด็กถ้าบอกเด็กมันมัน

ทะเลอร์ทะล่ามาเรียบร้อยฮะ
แล้วแบบเด็กมันเจอเด็กบางที

ฉันจะบอกหยุด จริง จะเป็นอย่างนี้จริง เด็กบอก
ดำมาเลยเขาหยุดไว้พวกเรา ครับผม ไปนั่งกินดิดิ ไป
ฉันอย่างนี้เลย มันหยุด กลัว มันกลัว แต่เขาหยุดใช่ไหมล่ะ หยุด หันภาพไปทีเด็ก เด็ก
กำลังลวกสุกี้ให้มดดำเลยอะ ปรากฏว่าปุ๊บ
ไป หยุดวิ่งเดี๋ยวซื้อไอติมให้ไงมันก็จะหยุดเธอ อ๋อเอาไอติมมาล่อ

มันก็จะปีนไม่ค่อยได้อ่าโชคดีหน่อยเขากั้นไว้ตรงนี้เป็นพลาส
แต่จริงคำนี้คำนี้ก็เป็นคำที่คนพูดอยู่แล้วเลยอะ ไม่ไม่
แล้วก็เด็กมันถีบอะแม่กระเทยกระเด็นอย่างเงี้ยเธอจริงๆมันกระเทยเธอฉันเห็นจริงๆ
ที่อย่างนี้เหรอ แต่ก็เข้าใจนะบางทีบ้านนะพ่อแม่อยากกินออกมากิน

คือเขาบอกลูกคุณเนี่ยก็ควรจะแบบเอาจริงวันนี้ส่วนใหญ่นะ

ถ้าควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ให้หาร้านที่มีห้องส่วนตัวไหม
หรือ เอาง่าย ถ้ามุดความเป็นอันนี้ก็เข้าใจอันนี้ยาก แยกไป
ทานที่บ้านกันไหมบางทีเขาอยู่คอนโดไงเม
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ทานที่บ้านไม่ได้สั่งไปทานที่บ้านไม่ได้
คือทานที่บ้าน แล้วกินไม่อร่อยด้วยอยู่ที่บ้านนะ
ไม่ทานที่บ้านมันไม่คุ้มพี่ มันมันสั่งไปเพิ่มไม่ได้แล้ว ไง เออใช่ไงมันคิดแบบนี้ไง อย่างเดียว ไม่
แต่พ่อแม่ก็ต้องย่างไหมขนาดเราไปเราสมมุติเราพวกย่าง
มันมันไม่ใช่เป็นร้านอาหารที่เขาแบบเสิร์ฟตลอดมันถูกต้องปะล่ะ

เดี๋ยวแม่ก็ต้องเดินไปตักสลับกันพ่อแม่โอ้ระหว่างนั้นมันวิ่งนะเธอ

จะเข้าใจผิดว่าร้านชื่อปิ้งย่างปิ้งไปด้วยย่างไปด้วยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ย่างไปโต๊ะอื่นไม่ใช่ คนละย่าง นี่
พ่อปิ้งย่างไงย่างไปโต๊ะอื่นเนี่ย ผมตีขานะลูก แต่วันนี้เขาก็พูดเลยไม่รู้ว่าแต่อย่าง

แอบหยิกอีก โอ้ไปกินสุกี้ตัวเขียวกลับบ้านน่ะ หยุดลงหยุดลงทำไม แล้วหยุดไหม
เด็กหยุดไหมมด มันก็หยุดนะ

ต้องเตรียม ไอแพด ไปแล้วเปิดการ์ตูนให้ เออจริงอันนี้
ฉลาดอันนี้ฉลาด หาความ

เด็กทุกวันจะนั่งดูโทรศัพท์ได้แบบอยู่นิ่งอยู่นิ่งมากเขา
ส่วนใหญ่ก็บอกเออมันอยู่ที่การสั่งสอนนั่นแหละ

เอาตรงนะแล้วก็การควบคุมนะลูกตัวเองด้วยว่า จริง ๆ แล้ว ก็เข้าใจบางทีเพื่อนฉันอะไม่ต้องอะไรที่พูดมา
ทั้งหมดเนี่ยคือลูกเพื่อนอะ มันปีนไงแม่ เป็นยังไงคะ มันปีนแม่ มันปีนจริงๆ แม่ ผูกจับผูก เชือกไว้ที่โต๊ะไง อะไรอย่างเงี้ย โอ้ตาย แล้ว โห ขนาดลูกเพื่อนนะยังหันกระซิบลูกเพื่อน เอาไม่ ฉานะ
เมจริงมันปีนแล้วก็หลังๆชอบอะไรกันก็ไม่รู้ชอบไปกินไอ้พวกปิ้งย่าง
ชอบไปกินชาบูไม่รู้เป็นอะไรกันนะข้ามหนาก็ไม่รู้ยิ่งแก่เย็นมันต้องกินชาบู
มันบุฟเฟ่มันอร่อยไง มันไม่ใช่บุฟเฟ่เอาแบบปกติเนี่ยมันก็ปีนกันแล้ว
เด็กมันไม่รู้หรอกในบุฟเฟ่ไหนอาราคาสมันปีนอย่างเดียวก่อนมันปีนกับวิ่ง
อาจจะต้องบอกแล้วก็ควบคุมหน่อยพ่อแม่อาจจะต้องแบบ
จริงไหมพูดมามันก็จริงอะ อืมเนาะ
เอา ไปเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ราคาหมูในหลายที่ก็คือราคาสูงขึ้น
แต่ที่สุพรรณบุรีเจ้านี้บอกเลยว่าเขาไม่สนนะคะว่าหมูจะแพงไหม
ยังยืนหยัดจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือราคายี่สิบบาทเหมือนเดิม
ร้านต้องชี้เป้าเลยนะคุณผู้ชมค่ะต้องไปอุด
ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแดงค่ะเขาบอกว่าราคาเนี่ยเป็นแบบลูกหลานปริมาณคุณภาพรสชาติคงเดิม

ปัจจุบันต้องบอกราคาเนื้อหมูแพงขึ้นเรื่อยค่ะ
แต่มีร้านจำนวนนึงก็คือยังขายสินค้ากันอยู่ที่แบบว่ามีหมูเป็นส่วนประกอบ
แล้วก็ยังคงขายราคาเดิมอย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแดงสุพรรณบุรีนะคะที่ขายราคายี่สิบบาท
ถ้าพิเศษเนี่ยบอกเลยยี่สิบห้าบาท
ด้านนางจันประพาพันควงอายุหกสิบปีหรือว่าป้าแดงเขามีการเปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวมาประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีแล้ว

เขาบอกว่าแม้เนื้อหมูจะขึ้นราคาแต่ป้ายังคงยืนหยัดขายราคาเดิมคือยี่สิบบาทเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกค้าประจำ ครับ
เสมือนลูกหลานจะให้ไปขายแพงเนี่ยก็ไม่กล้าก็เลยขายราคานี้มาตลอดเลยนะคะ
ซึ่งหมูที่ใช้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นหมูดีคัดเกรดมาเลยด้วยรวมถึงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะสูตรเด็ดรสชาติถูกใจลูกค้ามากๆฮะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วเนี่ยนะคะยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเนื้อตุ๋นเนี่ยราคายี่สิบบาท

พิเศษสามสิบบาทถ้าเป็นเนื้อ
ถ้าลูกค้าสนใจมาชิมได้นะคะเขาบอกว่าให้เริ่มจากหอนาฬิกาอู่ทองเข้าซอยวัดพระวัดเขาพระนะคะเพียงสามร้อยเมตรเนี่ยคุณก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแดง

เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสอง

แต่เนื้อเนื้อมันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ป่ะ
เนื้อสามสิบมด เนื้อมันแพงอยู่แล้ว
เนื้อตุ๋นก็ขายยี่สิบบาทนะแค่พิเศษเนี่ย
ดูปริมาณแล้วยังเยอะอยู่เลยเนอะเยอะอยู่นะ
น่ากินมากโหสั่งเล่นเซ็กแห้งซะหน่อยนะ

ผัวสุดเหงาส่องหนังโป๊กะว่าตัวเองจะคลายเครียด
ช็อกครับเจอภาพบาดตาไม่ทันตั้งตัว
สาวในคลิปคือเมียตัวเองฮะ

หลังจากที่เขาลองเสิร์ชหาดูหนังโป๊ะ
เพื่อจะจับข้อมูลมาใส่ข้อมือนะครับ
แต่กลับได้เจอภาพช็อกชำตำตาครับ
เมื่อสาวที่ปรากฏในคลิปเสียวเนี่ย
ก็คือภรรยาของตัวเองครับคุณผู้ชม

ตั้งแต่แรกเห็นนะพวกเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีสุดๆแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกันหลังคบกันได้ไม่ถึงปีครับ
ก่อนจะมีลูกชายด้วยกันฮะแต่แล้วไม่นานเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางไปทำธุระที่อื่น
เมื่อไปถึงที่พักเนี่ยเฉินก็โทรกลับไปหาภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะมาเสิร์ชหาดูหนังโป๊ระหว่างนั่งเหงาฮะ
และได้เห็นสาวคนหนึ่งหน้าตาคุ้นคล้ายกับภรรยาของตัวเอง
เฉินยังคงดูคลิปเซ็กนั้นต่อไปก่อนจะรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าเนี่ยฟาดลงมา
เมื่อปรากฏว่าสาวในคลิปนั้นเนี่ยมีไฝอยู่ที่หน้าอกและต้นขาด้านในครับ
ตำแหน่งเดียวกับภรรยาของเขาเป๊ะเลยทีเดียว
และเมื่อลองค้นดูเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะก็ยิ่งอึ้งครับ
เมื่อเจอคลิปของภรรยาถึง สิบสอง คลิปครับในเว็บโป๊ดังกล่าว
หลังทำธุระเสร็จเฉินก็รีบกลับมาบ้านไม่รู้ทำธุระอะไรนะครับผม
เพื่อความเพื่อเค้นความจริงจากภรรยาเมื่อภรรยาได้เห็นคลิปถึงกับชุดครับ
แล้วก็อ้างว่าเป็นฝีมือของแฟนเก่าที่นำเอาคลิปไปอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์นั่นเอง
อืมก็ของแฟนเก่าตัวเอง
ใช่ครับนะฮะไม่ใช่ของปัจจุบันที่อยู่กับเฉินนะฮะ
อ่าของแฟนเก่าที่นำมาอัปโหลดเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ด้วย นะครับอ๋อ

เพื่อ แชร์กันมาเยอะนะเรื่อง กินซุกี้กลับไปกับลูกเนี่ย

เขาบอกว่าวิธีแก้ปัญหาค่ะ ลุกขึ้นแล้วตะโกนดังลูกใครอะเขาบอก

ลูกใครคะ
แต่มันมันพูดง่ายเนอะแต่ก็ถามลูกใครใครเขาก็รักของเขาอะ
แต่ก็ มันปีนจริงนะเธอ ถูก

ทีมงานฉันก็กระเทยหมดกระเทยก็เยอะกันอยู่แล้ว
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไงหนู
กว่าจะกินได้ต้องถ่ายรูปก่อน เด็กถีบปุ๊บ
หัวมันลงไปในน้ำซุปจริงๆเม โอ้ เรียบ

โฟกัสเลื่อน เลื่อนโฟ ถ่ายรูป
เขาถ่ายลูกชิ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง

มันไม่ต้องลูกใครคะมันนั่งอยู่หลังโต๊ะมึงนี่แหละค่ะ

เดี๋ยวโดนหยิกนะอย่างนี้ หนูหยุดไปทำไม

โอ้โหแซมบักเลย

แล้วเออเอาเอาไปเบรกกันสักครู่นึงค่ะ

เรื่องโดนของวันนี้ออกผลกระแส

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

นะฮะนกอุศนีเมื่อวานเป็นที่พูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะฮะ

ก็ น้องสาวเขาเมื่อวานอย่างที่เราเล่า

เขาสงสัยสงสัยว่าพี่สาวของเขา
ถูกอดีตผู้จัดการดาราคนหนึ่ง
ครับก็ที่มีคดีด้วยกันเนี่ย

ตัดขาดกับครอบครัวไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้เนี่ย
เดือนหนึ่งแล้วแล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือก็บอกว่าเฮ้ย
อยู่ดีดีเนี้ยมีการยุโยงบอกเนี้ย ดาราคนนั้นอะ อืม
ดาราคนนั้นไม่ต้องแอปเป็นใครแล้วเนาะจักรจันทร์น่ะ
ส่งแบบว่ามีคลิปส่งผู้หญิงไปให้สามีเธอ
สามีของไอ้นกเป็นสามีที่แบบทุกคนอิจฉาคือหล่อ
เป็นฝรั่งที่หล่อหล่อแบบหล่อตอนนั้นทุกคนหิวแบบว่าเกงเก้ง
กวางละมั้งมังผาชื่นชมแบบอู้แต่เธอได้แฟนหล่อมาก
เขาจะมาแบล็คเมย์เธอถ้าสมมุติเธอแบบว่า
อย่างนั้นเขาจะมาแบล็คเมย์เธอ นกไปเลิกหมดเลย
ไปเลิกกับแฟน จนถึงวันเขาเป็นนายแบบ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นว่าคลิปนั้นมีจริงหรือเปล่า
เขาว่ากันว่าอย่างนั้น ล่าสุด
วันนี้นกอุศนีเขาเดินทางมารายการโหนกระแสเนี่ยแหละนะครับ
บอกเอาจริงแล้วตอนนี้สบายดี กลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว
ก่อนหน้านี้ไปอยู่โคราชบ่อยเพราะไปทำบุญปฏิบัติธรรม
ส่วนข่าวที่โดนทำของใส่เป็นเรื่องที่ตลกมาก
ไร้สาระเรารู้ตัวทุกอย่าง
ไม่มีช่วงไหนที่ไม่รู้ตัวหรือแบล็งไป
เลยรู้สึกว่าทำไมจะต้องไปเจอหมอปลา

ส่วนที่น้องสาวพูดไปถึงเรื่องหย่า
เพราะอดีตผู้จัดการกับแฟนคลับกอไก่เป่าหูนั้นน่ะ
ไม่จริงค่ะเข้าใจผิด
ตนไม่อยากพูดเรื่องหย่าเพราะตอนจบก็เงียบ
ซึ่งก็มีหลายเหตุผลรวมถึงเป้าหมายในชีวิตเนี่ย
มันแตกต่างกันออกไปมันก็ต้องแยกย้ายกันออกไป
เมื่อถามว่ามีโอกาสที่พี่น้องจะกลับมาเคลียร์กันไหม
เขาบอกคุยกันตลอดแต่ช่วงมกราคมเนี่ย
เข้าใจไม่ตรงกันแต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียด
ให้ถามตัวเองว่าเขาทำอะไรไว้
ก่อนหน้านี้สร้างความเสียหายอะไรบ้าง
ถ้าเขาทบทวนว่าทำอะไรผิดพลาดบ้าง
ถ้าเขาไม่ยอมรับตรงนี้เราก็ต่างคนต่างดูแลของกันและกันและกัน
ครับผม ทะเลาะกันถูกไหมแม่
ใช่แต่ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ไปปฏิบัติธรรมที่โคราชมาช่วงระยะเวลา
เพราะก็ตอนแรกก็งงว่าน้องสาวพอเขาคงแบบไปบอกหาหมอปลาเนอะ
รู้สึก ว่าพี่สาวถูกแบบใส่ทำของหรือเปล่า อืม
ถูกต้องเขาบอกว่าพี่สาวเปลี่ยนไปตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น
แล้วก็อยู่กับผู้จัดการอดีตผู้จัดการของน้องจักรจันทร์เนี่ย อืม
นะครับผมก็เลยไปหาหมอปลานะครับแต่นกก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อย
หมดทุกอย่างนะครับว่าตัวเองมีสติรู้สัมปชัญญะดีทุกอย่างนะครับ
อืม นะฮะอะมาถึงเรื่องราวของ หล่อเก่งพระเอกคนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับผันตัวเองจากนักแสดงเนี่ยมาเป็นผู้จัดละครเรียบร้อยแล้ว
เป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังดั้งโด่งมาตลอดนะครับผม
คุณวีรภาพฮะนะครับแถมในตอนนี้ได้ผันตัวเองเนี่ย
จากการเป็นนักแสดงมาเป็นผู้จัดละครเรียบร้อย ซึ่งละครเรื่องล่าสุดนะครับ
ผลิตนั้นเนี่ยก็คือนางสาวส้มหล่นครับโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
หนุ่มวีนี่แหละครับได้เคยแสดงในบทบาทพระเอกของเรื่องนี้นั่นเอง
แล้วก็ปีสองห้าหกห้าก็ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครแบบเต็มตัวเพราะก่อนหน้านี้ใช่
หนุ่มวีเขาทำกับกีต้าใช่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้คนเดียว
อ๋อนี่ไม่ใช่ทำกับกีต้านางทำตัวเองแล้วเหรอ คนเดียวเต็มตัวครับ
อันนี้ฮะนะครับผมนางสาวส้มหล่นนะครับซึ่งตัวเองก็เคยเป็นอ่า
กีต้าด้วย ก็กีต้าด้วยนางทำด้วยกัน จริงพี่วีมาเป็นผู้จัดสักพัก
ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่เลยล่ะ หลายพักใหญ่มากอะ นะครับ
ละครเขาประสบความสำเร็จทุกเรื่องด้วยนะ ใช่ฮะนะครับนะฮะ
แต่คนที่เป็นพระเอกหรือเป็นนักแสดงมาก่อนก็จะได้เปรียบนะเวลาถ้าเป็นผู้จัดนะแม่เนาะ
จะได้เปรียบไหม ถ้าพี่เมย์ได้เปรียบไหมถ้าเกิดเราเป็นนักแสดงเราไปเป็นผู้จัด อืม
ไม่เพราะหลายคนก็จะบอกว่าบางทีเราจะรู้ระบบในกองหรือว่าจะเข้าใจทีมงานตากล้อง
นักแสดงด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเมเนจหรือว่าจัดการอาจจะได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ฉันถึงเวลาปุ๊บฉันพูดอย่างแรกเลยโอ้กูไม่ทำละคร

กรรมที่เราทำมันมีเยอะลูกอุ้ย

มันจะต้องหวนคืนกลับที่เยอะเลยล่ะ

อย่างละครพงละครผีก็เล่นเต็มที่เนอะ

พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเลยถามที่พี่ประกาศ

คนนี้ดีกว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่แบบโอ้รถเมย์ตอนเข้าวงการใหม่ๆอยากเล่นกับพระเอกคนนี้เราได้เล่น พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ จริงเหรอ โอ้โห
คือหล่อตลอดการจริงเคยเล่นละครกับพี่เขา

การใหม่ตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วอะพี่เกือบจะสิบแปดสิบเก้าปี พี่ติ๊ก ครับ
การจริงนะตรุษจีนนี้เขาบอกว่าเขาแต่งตัวเป็นจอมยุทธค่ะพร้อมกับมีแคปชั่นบอกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้
เฮงๆปังๆขอให้มั่งมีในปีเสือส่วนที่เหลือขอให้มากด้วยอั่งเปาพี่ติ๊กบอกนะคะและขอให้มี
แต่เราตลอดไปโอ้โห ทำไมวันนี้พี่ดูรู้สึกพี่ติ๊กเขาแปลกๆวะ
แม่แฟนเข้ามาชื่นชมกับความหล่อเหล่านี้

เขาทำคลิปแต่ละอันก็คือเราจะต้องติดตามนะคะ

มั่งมีในปีเสือส่วนที่เหลือขอให้มากด้วยอังเปล่า

ตั้งแต่ติ๊กติ๊กก็มีพี่น้องเป็นผู้ชายหมดเลยสามคน

ละครเรื่องแรกในชีวิตเราเลย

นะฮะ ชุดไหนก็หล่อ สิบแปดปีแล้วเหรอคะ
ได้เล่นสมใจแล้วนะรถ

สิบกว่าปีแล้ว นะครับแต่ก็เวลาก็ทำอะไรพี่ติ๊กไม่ได้

ถูกเผลอหล่อขึ้นด้วย

แล้วเดี๋ยวกลับมาดราม่าทัวร์ลงครับ

เขาบอกไม่เมาแต่เขาบอกเขา
ครับผมมาถึงเรื่องราวที่ตอนนี้กำลังเป็น
กำลังร้อนเลยฮอตเลยสำหรับหนุ่มบีมสรัญยูเปิดใจนะครับ
กระแสดราม่าเดือดพลังใบ
ยันไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดนะครับ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมากครับ

ที่ก่อนหน้านี้มีการไลฟ์สดแล้วก็โพสต์คลิปรัว
ลงในโลกโซเชียลขณะกินใบกระท่อมสด
พร้อมกับทำกิจกรรมหลายต่อหลายอย่างครับ

ล่าสุดครับเจ้าตัวเปิดเผยว่า
เวลาทำงานอยู่หน้าจอทุกอย่างก็เพอร์เฟค
ยืนยันไม่ได้เล่นยาแต่ด้วยความที่ตนเป็นคนไฮเปอร์ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบัติเหตุมันจึงเกิดขึ้นได้จริง
และทุกคลิปตนพยายามสอดแทรกในเรื่องของคำเตือน
แล้วก็ใบกระท่อมก็ไม่น่าจะมีผล
ที่ทำให้รถไปเสยเกาะกลางถนนนั่นเอง

โอ้โหนี่ครับผมนะฮะโมฮิธอมนะครับผมค็อกเทล

นี่ดูฮะแม่ใบไม้ร่าเริงนะครับ

ยวกันโอ้โหดูฮะดูขับเรือครับ

เคี้ยวแบบฝรั่งอร่อยมากฮะตรงนี้นะครับ
นี่ดูครับมันมาแล้วมันมาแล้ว

นะฮะล่าสุดนะฮะหนุ่มบีมได้เสียค่าปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ

เหตุขับเรือด้วยความหวัดเสียวเนี่ย
ปรับไป ห้าพัน บาทนะจากกรมเจ้าท่านะครับ
แล้วก็โดนยึดใบขับขี่เรืออีกหนึ่งเดือนนะครับ
ส่วนการที่ขับรถหวาดเสียวเนี่ย
โดนปรับไป หนึ่งพัน แล้วก็เล่นมือถือขณะขับรถก็อีก หนึ่งพัน บาท
ซึ่งในโลกโซเชียลก็ต่างเข้ามากับวิภาควิจารณ์

ใช้เข่าขับรถนะครับก็คือ
ไปดันที่พวงมาลัยแทนการใช้มือ
แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าไปเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อาจจะไปทำให้คนอื่นเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ

มันก็อาจจะไปกระทบกับคนอื่นที่เขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่ได้

ดูแล้วอาจจะคิดว่าเป็นฤทธิของกระท่อมหรือเปล่าไง
เข้าใจไปอย่างนั้นเพราะมันมีกระท่อมอยู่ในเฟรม

มันถ้าสมมุติเขาบอกมันมีแรงมากขึ้นเหมือนเมื่อก่อน

ที่อธิบายไปถ้า ที เอช ซี สูงเกินมันทำให้เมานี่ไง

จินตนาการได้เยอะดีเหลือเกินครับผม
ในหัวหนูคลิปที่เป็นหมอปลายพูดหรือใครพูดสักคน

ตรุษจีนกันแล้วซินเจียอยู่อีซิงนี้งวดใช้นะฮะ
วันนี้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดี

น้องรถเมย์หนึ่งซอง ว้าวขอบคุณค่ะ
งจี้มา หนูได้อั่งเปา
เจียอยู่อีซิงนี้หัวใจนะฮะ
คุณผู้ชมเช่นกันนะครับผมอั่งเปาตัวตัวไกด์นะครับ
กงสีฟ้าชายนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม

รบธงชาติวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ